คุณผู้ชมมาดูเรื่องของหนุ่มรายเดอร์ที่ขวัญทิ้งท้ายเอาไว้ตอนก่อนที่เราจะไปเบรก
บอกว่าหนุ่มรายเดอร์คนนี้เขาก็ขี่ไปส่งของลูกค้าตามปกติ
เสร็จแล้วเขาก็ขี่มาคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิด
ซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาด้วยเนี่ยนะไรเดอร์ใส่เสื้อสีเขียวเห็นไหมคะ เอา ครับ
แล้วทำไมมีวัยรุ่นมาเอาเอารถล้มไปแล้ว
อยู่ดีจะเอามีดมาฟันเขาทำไม

ใช่จะแทงเขาทำไมเราดูนะคะคุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้เห็นไหมคะ
ขี่ตีประกบคู่เขามา แล้วไม่พอคือคุณผู้ชมเหมือนจะทำร้ายเขา
แล้วเขาพยายามหนีถอยหลังถอยหลังถอยหลังเอ้าวิ่งหนีค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดคือวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบรถของหนุ่มไรเดอร์คนนี้
แล้วคนที่เป็นคนซ้อนรถคันนั้นที่มาด้วยกันเอาอาวุธมีดพุ่งเข้ามาใส่ไรเดอร์เลย
รายเดอร์เห็นอย่างนั้นโอ้โหถอยเลยค่ะวิ่งทันที
แล้วหลังจากนั้นเขาก็หนึ่งในคนที่เป็นคนก่อเหตุคนซ้อนใช่ไหม
พอเห็นรายเดอร์วิ่งไปก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์เอาไปไว้ริมถนน
แถมยังขโมยเอาหมวกกันน็อกของเขาแล้วหนีไปด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุรายเดอร์หนุ่มคนนี้นะคะที่เกือบถูกจะทำร้ายแล้ว
ชื่อนายนรงฤทธิ์ค่ะอายุสิบเก้าปี

ขี่มาขี่รถมาไปส่งอาหารให้ลูกค้า
แล้วกำลังจะขี่กลับไปแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างจะเอาไปกินเอง
พอกลับมาถึงบริเวณศาลปู่สันดอนะคะ
ที่อยู่ตรงซอยเพชรถึงยี่สิบสามที่ตำบลบางยออำเภอพระประแดง
สมุทรประการวัยรุ่นสองคนเอ้าขี่มอเตอร์ไซค์
มาอยู่ดีจะมาทำร้ายเขาเฉยเลย
คือตอนนี้ทราบตัวสองคนนี้แล้วด้วยนะคะ
ชื่อว่าในเต๊ะอายุสิบเจ็ดปีคนขี่
ในปั๊บอายุสิบเจ็ดเหมือนกันเป็นคนซ้อน
นั่นแหละเอาหมวกกันน็อกสีดำของเขาไป

เอาไปหมดนะคะทีนี้พอตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
มีนายกอบตบางยอปรากฏผ่าน
มาเห็นเหตุการณ์คุณสมปองค่ะเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันท่วงทีด้วยค่ะ
ก็ดูว่าเออ มีมีอะไรเปล่าเพราะเขามองหน้าผม อันนี้เขาวนรถมา แล้วนี้แล้วเขาจี้ผมมาเลย แล้วก็ผมผมรีบหักเลี้ยวหักหักรถเข้า อืม
ในซอยนี้เลยครับแล้วก็ขับแซงผมมาตัดตัดหน้าผมตรงนี้เลย

ก็คือผมผมไม่ได้รู้จักเลยเขาเป็นคือพวกรุ่นน้องผมรู้จัก
เขาพูดอะไรสักอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้ยินแล้วเขาก็ชักชัก

เหมือนมีรุ่นน้องคนรู้จักที่บอกว่ารู้จักกับสองคนนี้
แล้วถามว่าตอนนี้จับได้หรือยังอย่างรวดเร็วค่ะ
พอหลังจากที่ตำรวจรับแจ้งความสองชั่วโมงต่อมา
จับได้ทั้งสองคนเลยจับได้ที่บ้านพักนั่นแหละ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะไม่ถึงสองกิโลเลย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะตามผู้ปกครองเนี่ยมารับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคือความที่ต้องตามผู้ปกครองเพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นเยาวชนอยู่
ตอนนี้มีการแจ้งข้อหาร่วมกันและทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
แล้วเรื่องอะไรอีกพกพาอาวุธมีดอันนี้นี่แหละค่ะ

เดี๋ยวรอนำตัวส่งสารเด็กเยาวชนแล้วก็ครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ